ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุสลดค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า
ที่ผ่านมานี่เองนะคะที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มีรถกระบะที่ดัดแปลงเป็นรถสองแถวอะค่ะ
กำลังจะขึ้นเนินปรากฏว่ารถดับ
แล้วก็ไหลลงมาและที่สำคัญรถสองแถวคันนี้
มีทั้งพระสงฆ์มีทั้งสามเณรอยู่เต็มรถเลย
จังหวะที่ไหลลงมาสามเณรก็เหมือนจะร่วงลงมาจากรถนะคะ
พระพี่เลี้ยงที่อยู่บนรถก็พยายามจะช่วยเอาตัวไปดันไปกันเอาไว้
ปรากฏว่าร่วงตกลงมาจากรถรถไหลลงมาทับและมรณภาพ
มรณภาพเพราะช่วยเหลือสามเณรที่อยู่บนรถ
เสียสละชีวิตตัวเองเลยนะคะแปดโมงเช้าวันนี้เองค่ะ
ถนนตรงนี้เป็นถนนสองเลนสวนทางกันนะคะเป็นทางขึ้นสำนักสงฆ์เขาพระครูศรีราชา
ความสูงชันระยะทางยาวกิโลครึ่งรถกระบะยี่ห้ออีซูซูสีแดง
ดัดแปลงเป็นรถสองแถวรับจ้างอยู่ในสภาพที่ท้ายรถเนี่ยค่ะ
อัดชนกับเสาไฟฟ้าพังยับเลยอย่างที่เห็น
ท้ายรถมีสามเณรสิบรูปได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกกระแทกนะคะ
แล้วก็มีบาดแผลถลอกตามตัว นอกจากนี้ค่ะ
ริมถนน มีพระสงฆ์สองรูปที่กระเด็นออกมาจากรถ หนึ่งเลยก็คือพระธนาวุฒิ
นวลเอ้ยอายุสามสิบหกปีนอนหงายหน้าอยู่ริมถนนนะคะ
ก็บาดเจ็บจากการกระแทกเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวพระและสามเณรที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ที่น่าเศร้าใจและสลดใจก็คือ พระใบดีกาธีรศักดิ์วัยยะขุนทศอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นพระพี่เลี้ยงสามเณรที่บวชใหม่อะค่ะ สภาพคือนอนหงายหน้า
แล้วมีแผลเต็มตัวเลยนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
หายใจอ่อนแรงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตแต่ไม่ทันสุดท้ายท่านมรณภาพค่ะ
ส่วนคนขับรถกระบะสองแถวชื่อนายสมชายนามสมบูรณ์
ไม่อยู่ตรงนั้น อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
หลบหนีไปทั้งที่เนี่ยมีพระมรณภาพ แล้วก็สามเณรได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับนายองค์อาจจ่าอินอายุสามสิบสามปี
เป็นลูกศิษย์พระใบดีกาธิรษักวัยขุนทศ
และคนขับรถสองแถวที่วิ่งตามมารวมไปถึงคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
คืออยากรู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นลักษณะไหนยังไง
เราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะรถสองแถวคันที่เกิดเหตุกำลังขับขึ้น
สำนักสงเขาพระครูศรีราชาเพราะว่าอยู่บนเขาอะนะคะ
ก็ต้องขึ้นเนินไป บนรถสองแถวคันที่เกิดเหตุ
มีพระสงฆ์และสามเณรรวมทั้งหมดสิบสองรูป
ก็นั่งโดยสารมาในแต่ละแถวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสามเณรนั่งอยู่
ห้ารูปห้ารูปสองแถวนะคะ พระพี่เลี้ยงจะนั่งปิดท้ายสองรูป
แล้วพอรถขับขึ้นเขาไปเนี่ยค่ะ ปรากฏว่า รถน่าจะขัดข้อง
เหมือนกับเครื่องดับอะคุณผู้ชม แล้วเครื่องดับขณะกำลังขึ้นเขา
ทีนี้แหละ รถก็เลยเสียหลักแล้วก็ไหลลงมา
จังหวะนั้นค่ะพระพี่เลี้ยงที่นั่งอยู่ท้ายสองรูปอะค่ะ
ก็ช่วยกันกั้นเนี่ยค่ะพอรถไหลกั้นไม่ให้สามเณรร่วงลงมา
แต่เนี่ย พระใบดีกาธิรศักดิ์ท่าน กั้นแล้วท่านร่วงลงมา
แต่จังหวะที่ท่านร่วงลงมาเนี่ยเหมือนกับว่า ศีรษะไปชนกับโขดหินด้วยนะคะ
ก็เลยพลัดตกลงมาแล้วพอรถไหลก็ไหลมาทับเลย
พอไหลมาทับปุ๊บก็พุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้ารถถึงจะหยุดได้อะ
เนี่ยค่ะศีรษะท่านไปกระแทกกับหินแบบนี้ พระพี่เลี้ยงร่วงลงมาสองรูปนะคะ
แต่ท่านที่ศีรษะไปกระแทกหินเนี่ยรถไหลมาทับก็เลยมรณภาพไป
แล้วก็เนี่ยมาหยุดได้กับเสาไฟฟ้าข้างทางแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะนายองค์อาจลูกศิษย์ของพระที่มรณภาพให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่า พระใบดิกาธิรศักดิ์นอกจากเป็นพระพี่เลี้ยงแล้ว
เป็นพระวิทยากรให้ความรู้ท่านฝันอยากเป็นทนายความ
ท่านอ่านหนังสือกฎหมายเป็นประจำค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการเรียนปริญญาโทด้านกฎหมายด้วย
รู้สึกเสียใจมากที่ท่านสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือสามเณรทั้งสิบรูปเอาไว้
ไม่ให้ตกลงมาจากรถสองแถวคันนี้นะคะ
รถคันที่เกิดเหตุอยู่ข้างหน้าแล้วไหลลงมา ผมเห็นพระอาจารย์ที่ท่านเป็นพระพี่เลี้ยง
ท่านจับอยู่ทั้งสองข้าง กันไม่ให้เด็ก กันใช่เพราะว่าช่วงช่วงที่ใส่เนี่ย
ถ้าเกิดไม่มีใครเกาะ ใช่ ใช่ เหล็กข้างหลังใช่ไหม เหล็กที่ว่าทางขึ้นอะ
ทางขึ้นตรง ให้เณร กันเพื่อไม่ให้ไม่ให้เณรไหล
ถูกถูกเหวี่ยงออกจากรถใช่แล้วท่านคงคือมันสะบัดแรงมาก
แล้วช่วงนั้นก็ชุนละมุนกัน แล้วก็คงจะไม่ไหวครับ
แล้วก็ล่วงล่วงพอล่วงลงมาก็คือตีรังกาลงเลยนะ
ตีลงกาลงแล้วก็ อยู่ใต้ท้องรถท่านก็เป็นพระวิทยากรที่ว่ามีความสามารถ
ตอนนี้ท่านกำลังเรียนเรียนทนายท่านอยากเป็นทนาย
ท่านอ่านหนังสือตีสี่ตีห้าทุกวัน ตั้งใจว่าอยากจะเป็นทนาย
พ่อแม่ที่ภูมิใจ ผมก็ดูแลตลอดท่านอยากกลับบ้าน
ผมก็พาท่านกลับ ท่านอยากท่านไปบรรยายที่ไหนท่านรับงานบรรยายท่านบรรยายระดับทหารตำรวจ
ไปทุกที่ครับ ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับเด็กชายอติคุณทวิพัฒน์
อายุสิบสามปีนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสามเณรที่นั่งมาท้ายรถกระบะสองแถวคันเกิดเหตุค่ะ
ก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะว่านั่งรถไปกลางทางได้แล้ว
ดับกระทันหันแล้วก็อยู่ทางขึ้นเนินพอดีอะค่ะ
พอรถดับระหว่างขึ้นเนินทีนี้แหละรถไหล
คนขับพยายามจะสตาร์ทอีกครั้งจังหวะที่ไหลนะคะ
แต่รถก็ดับอีกอืมตอนนั้นเนี่ยโอ้โห
รถก็เลยไหลลงเขาแบบเร็วมากอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเหตุสลดนี้
เพื่อนแบบบางคนก็หลุดไปหลุดไปบ้าง

ตอนนั้นผมก็แค่เห็นทุกคนว่าพยายามจับอะไรกันอยู่
ซึ่งสามเณรทั้งหมดที่ประสบเหตุในวันนี้นะคะเป็นสามเณรที่เพิ่งบวชเมื่อยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวาน
เพิ่งบวชเลย ใช่ค่ะเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
บวชฉลองครบรอบเจ็ดสิบห้าปีของโรงเรียนนะคะแล้วก็ลงไปรับบิณฑบาตในตอนเช้าที่ด้านล่างตีนเขาอะค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถสองแถวเพื่อจะกลับไปที่วัดแต่ทางกลับวัดจะต้องขึ้นทางที่เป็นทางลาดชัน
แล้วก็มาเกิดเหตุนี้ซะก่อนอย่างที่บอกว่าคนขับสองแถวหนีเฉยเลยอะ
อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปนะคะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าดังนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอให้อาการของพระสงฆ์และสามเณรที่บาดเจ็บทุเลาลงก่อน
ก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานและต้องดำเนินคดี
กับคนขับรถสองแถวตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
คาดว่าคนขับรถสองแถวอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางแล้วก็บวกกับเครื่องยนต์มีปัญหาขัดข้องเครื่องยนต์ดับ
แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกตกใจ ทีเนี้ยรถไหลมาเลย ค่ะ มันเลยเกิดเป็นเหตุเศร้าแบบนี้นะ
แต่ไม่ควรจะหนีไงนะคะ